ยอะ เป็นไรมันร้องแล้วมันนิ่งไปเลย ป๋า ป๋า ไอ้ป๋า ไอ้ป๋า ไอ้ป๋า
เอาเลย

หนึ่งสองสาม ครับ ไอ้บ้า ไอ้บ้า ไอ้บ้า ไอ้บ้า แม่

มาเป่าก่อน เป่าก่อนไอ้ผา

คุณผู้ชมครับเบิร์ตจะบอกให้นะ

เหรอ เออร้องจน

แบบเหมือนกับหยุดหายใจไปชั่วขณะใช่ไหม?

ต่อต้านอะเออแม่ไม่ให้อะแม่ไม่ให้

กั้นหายใจนิ่งเขียวไปแล้ว
คุณผู้ชมครับแล้วก็พ่อตั้งสติได้

ผายปอดกับแม่ลูกฟื้นฮะ

วินิจฉัยบอกว่านี่ลูกคุณมีภาวะ
ร้องกลั้น อาการนี้มัก
เกิดขึ้นกับเด็กตั้งแต่หกเดือนถึงสี่ขวบ
เกิดจากเด็กโกรธตกใจถูกขัดใจ
แล้วร้องไห้รุนแรงรุนแรงจนกลั้น

ขาดออกซิเจนสิครับคุณหมอแนะนำ
แบบนี้นะบอกว่าเวลาลูกอยากได้อะไร
แล้วงอแงถ้าเป็นแบบปกติ

จนเกินไปเขาจะยิ่งร้อง

เบื้องต้นสามารถป้องกันวิธี

นะผู้ปกครองควรเบี่ยงเบนความสนใจ
ถ้ามีภาวะร้องกั้นปั๊บคุณวางเด็ก

มาณสิบห้าวินะครับก็จะทำ
อาการดีขึ้นถามน้ำแข็งหน่อยดีกว่า
ถ้าสมมุติว่าลูกแบบว่ามีอาการไม่พอใจดื้อ
แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจแล้วเขามีอาการต่อต้านขึ้นมา

เอาจริงพี่เบิร์ดน้ำแข็งว่ามันเป็นตั้งแต่เราเลี้ยงลูกมาตั้งแต่เล็กเลยนะ
แล้ววัยที่เขาพูดว่าวัยทองสองขวบคือมันมี
คือมันมีอยู่จริงนะคือมันมีอยู่จริงนะคือมันมีอยู่จริงนะคือมันมีอยู่จริงนะคือมันมีอยู่จริงนะคือมันมีอยู่จริงนะคือมันมีอยู่จริงนะคือมันมีอยู่จริงนะคือมันมีอยู่จริงนะคือมันมีอยู่จริงนะคือมันมีอยู่จริงนะคือมันมีอยู่จร